เป็นนุ่มดวงดีคุณลุงเมืองคอน

โอ้โห ไปเจอกับสิ่งที่จะมาให้โชคให้ลาบ

หนุ่มดวงดีคนนี้มีชื่อว่านายนาริสสุวรรณสังนะครับ
หรือว่าลุงไข่อายุหกสิบปี
เป็นชาวตำบลแหลมตะลุมพุกอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราช
คนเมือง คอน นครศรีธรรมราชครับ อ๋ออันนี้คือก้อนสองที่ว่าก้อนใหญ่ จ้ะ
ก็เล่าให้ฟังว่าเช้าของวันที่ยี่สิบสามพฤศจิกายนที่ผ่านมา
ตัวเขากำลังเดินเล่นออกกำลังกายอยู่ริมชายหาด

กำลังเดินไปแล้วไปเจอกับก้อนสีขาวเหลือง

ตอนแรกเขาบอกว่าเขาไม่รู้นะว่ามันคือก้อนอะไร
กระทั่งญาติญาติ สี่ถึงห้า คนก็ช่วยกันยก
กลับไปที่บ้านแล้วตรวจสอบดูอย่างละเอียด
และค้นดูข้อมูลในอินเทอร์เน็ต
ก็พบว่ามันมีเหมือนเป็นน้ำไหลออกมา

มันจะละลาย มันละลายออกมาเหมือนเป็นเทียนแล้วก็มีกลิ่นคาว
ทีนี้มั่นใจเลยไอ้ก้อนประหลาดนี่คืออ้วกวานหรืออำพันธ์ทะเล
อย่างที่น้องใบตองบอกแน่ก็เลยนำก้อนอ้วกวานทั้งหมดเนี่ยมาชั่งรวมกัน
หนักแค่ไหนกันชะ ร้อยกิโลกรัม หนักขนาดไหน
เป็นร้อยกิโลกรัม เขาบอกว่าเยอะแล้วมากขนาดนี้ใหญ่ขนาดนี้รวมๆกัน เยอะมาก
เนี่ยถือว่าเป็นขนาดใหญ่และมีขนาดน้ำหนักที่มากที่สุดที่เคยพบมา โอ้โฮ
บ้านรู้ข่าวแห่มาดูสิครับ อยากดูว่าอ้วกวานเป็นไง ต้องแห่แล้วค่ะ
เป็นล้านชนะเออคือจะบอกแบบนี้นะว่ามีเศรษฐีนักธุรกิจคนหนึ่งจากจังหวัดภูเก็ตทราบข่าวเลยโทรศัพท์มาขอซื้อ
แต่ต้องตรวจสอบพิสูจน์กันก่อน พิสูจน์กันยังไง
พิสูจน์ด้วยการรอผลทางแลบวิทยาศาสตร์ เขาจะคัดแยกเกรดของอ้วกวานครับน้องใบตอง
ว่าเป็นเกรดระดับไหนแล้วตอนนี้อยู่ในช่วงของการประสานงานนะ
จะได้รู้กันไปเลยนะว่าเป็นยังไงกันแน่
แล้วตอนนี้ไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้แล้ว
ที่สพปากพนังกลัวหาย
กลัวโดนขโมย เพราะราคาดีอะ ใช่ไหม เอาก็จริง วานมันราคาดี
อก็ใครเจอก็ต้องเก็บไว้กับตัวก่อน

จริงนะคุณแล้วน่าจะเหมือนยิ่งกว่าถูกรางวัลที่หนึ่งอีกอะตอนนี้
เห็นว่าตอนนี้ชายหาดแถวนั้นโค้นไปเดินเต็ม

เดินจนอ้วกแล้วยังหาไม่เจอเลย